คุณผู้ชมครับวันจันทร์แบบนี้หลายๆคนโอ้ยวันจันทร์แล้วเหรอเนี่ย

ยิ่งวันจันนี้มันเป็นวันจันทร์ที่ต่อเนื่องจากวันหยุดยาว

โอ้ยวันหยุดผ่านไปไวยังก็โกหก

แต่ในเมื่อวันจันทร์แบบนี้หลายคนอาจจะยังแบบว่าง่วง
ไม่อยากตื่นไม่อยากตื่นเพราะฉะนั้นเรามีคลิปที่เรารวบรวมเอาไว้แล้วนะ
ให้คุณผู้ชมได้ตื่นขึ้นมารับสัปดาห์ใหม่ในสัปดาห์นี้

ตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ คำคำ
ตลอดข่าวขำวันนี้ไปทานของอร่อยกันสักหน่อยครับ
กับเมนูที่มีชื่อว่าผัดกะหล่ำของคุณพี่ผู้ชายท่านนี้
บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ครับ อันนี้คือการผัดกะหล่ำของพี่นุนครสวรรค์

เป็นไงครับ

นะฮะ ผัดกะหล่ำ เกือบแล้ว เกือบเปลี่ยนหลังคาใหม่แล้ว

ลุยสู้ดังไฟใจมันร้อนแรงดังไฟ
ถ้าไม่สู้ก็คงตาย ถ้าไม่สู้ก็คงหาย

ในภาพที่คิดไว้คือมันต้องอร่อยแน่
และที่สำคัญไฟมันไม่น่าจะลุกได้ขนาดนี้นะ
สรุปว่าเมนูนี้มันผัดกะหล่ำหรือผัดผักบุ้งไฟแดงกันแน่ล่ะครับเนี่ย
แต่ที่แน่เนี่ยเกือบจะได้เปลี่ยนหลังคาใหม่แล้วล่ะครับ

คราวนี้เราไปดูวิถีดาราดังหรือซุปตากันหน่อย
เรียกได้ว่าไม่ว่าเดินไปทางไหนหรือกำลังทำอะไรอยู่
ก็ตกเป็นที่จับจ้องของเหล่าแฟนคลับอย่างคุณพี่ท่านนี้
แสงแฟลชรัวขนาดนี้สงสัยจะโด่งดังมากแน่ๆล่ะครับ
รอรอรอรออย่างผมแล้วใครจะทนไหวล่ะ

อ้าวเฮ้ยโถ ตอนเห็นแวบแรกก็คิดว่าคุณพี่ผู้ชายคนนี้เนี่ย
คงจะเป็นดาราดังไม่ก็เป็นเน็ตไอดอลที่มีคนติดตามเยอะแน่นอน
เพราะดูจากไฟแฟชที่สาดใส่คุณพี่รัวขนาดนี้เนี่ย
มันต้องไม่ธรรมดาแต่ที่ไหนได้เดินเป็นแสงไฟจากการเชื่อมเหล็กนี่เอง
โอ้โห ทำไปได้
คลิปนี้ขอเอาใจคุณผู้หญิงกันหน่อยเพราะเขาบอกว่า
ร้านเสริมสวยกับผู้หญิงมันเป็นของคู่กันคู่กัน
แล้วยิ่งจะใกล้เทศกาลคริสต์มัสแบบนี้แล้วด้วย
ก็ต้องเปลี่ยนลุคกันสักหน่อยเหมือนอย่างพี่ผู้หญิงคนนี้ครับ

ว่าทรงผมนี้เนี่ยจ้าฝุดไปเลยเพ่
เล่นเอาทรงผมมาทำเป็นต้นคริสต์มัสขนาดนี้เนี่ย
รับรองเลยว่าแค่เดินออกจากร้านเท่านั้นน่ะมีแต่คนมองอย่างแน่นอน
คุณผู้หญิงคนไหนอยากอินกับเทศกาลก็ลองทำทรงนี้ดูกันได้นะครับ
เวลาเดินผ่านไปที่ไหนแล้วไปเจอกับสุนัขดุเข้าคุณผู้ชม

ลองมาทำแบบนี้ดูไหมล่ะครับ
รับรองว่าไม่โดนสุนัขงับขาอย่างแน่นอน

นอกจากพี่จะต้องจินตนาการล้นเหลือแล้วเนี่ยบอกเลยว่าพี่จะต้องใจสู้มากๆด้วยนะครับเนี่ย
เพราะว่าเหล่าน้องหมาก็ไม่ถอยเห่าสู้อย่างต่อเนื่อง

เพราะพลังหรือของขลังอะไรทำให้พี่เขารอดพ้นจากการโดนรุมมาได้
แนะนำว่าถ้าใครไปเจอสุนัขดุๆแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเดินหนีออกมาอย่างเนียนๆจะดีกว่านะครับ
บู
โหลีลาสุดท้ายนี่คนมีของจริง

โอ้โหทำเอาหมาสามตัวรุมนี้หนีกระเจิงไปเลย

แรกเราก็เป็นห่วงเขานะว่าเฮ้ยยิ่งทำอย่างนี้หมายิ่งจะรุมหรือเปล่า

เออแต่ว่าอย่างที่ได้ฟังไปว่าเขาเตือนว่าถ้าไปเจอหมาดูจริงทำตัวสงบเงี่ยมแล้วก็เดินหนีไปดีกว่า